โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครตกลงมาค่อนข้างหนัก
พื้นที่ถึงกับมีน้ำท่วมขังนะครับ

รวมทั้งจะตกต่อเนื่องต่อไปอีกหรือไม่
ต้องไปสอบถามกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันเลยครับ

เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ

แต่ว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารหน้า

รับลมหนาวระลอกใหม่ซึ่งคนกรุงเทพได้สัมผัสแน่นอน
จะหนาวเย็นแค่ไหนวันนี้เราไปตรวจสอบกันนะครับ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเราครับ
ยังคงต้องเผชิญกับความแปรปวนลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าปัจจัยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลอากาศเย็นรวมไปถึงกระแสลมต่าง
ยังคงปกกลุ่มประเทศไทยครับโดยเฉพาะบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนครับ
ตอนนี้ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
แต่จากการตรวจสอบก็พบว่าตอนนี้อ่อนกำลังลงครับ
ในขณะที่กระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่าก็ยังเคลื่อนตัวในระดับสูงอย่างรวดเร็วและรุนแรง
เคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ที่สำคัญครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
จากการตรวจสอบยังพบว่าจากสองปัจจัยนั้นยังคงเหนียวนำให้บริเวณดังกล่าว
ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นในช่วงเช้า
บริเวณทางตอนบนของภาคนะครับแถวบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงรายเชียงใหม่
ในขณะที่คำนวณต่อไปในช่วงบ่ายวันนี้ยังคงร้อนละอุในช่วงตอนกลางของประเทศนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบห้า องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้เช้าครับบริเวณที่มีอากาศหนาวจะค่อยหายไปจากเมืองไทยของเรานะครับ
จะมีเย็นบ้างในบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน
ส่วนช่วงบ่ายในวันพรุ่งนี้อากาศร้อนละอุนะครับประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
บริเวณทางตอนกลางของประเทศครับ
ในขณะที่การคำนวณเรื่องของกระแสลมเนี่ยนะครับ
พบว่าในบริเวณตอนกลางนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
ถือว่ายังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกอีสานตอนล่างยังคงมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นณขณะนี้
โดยจากการตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้เองมีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับ

ตอนนี้เลื่อนมาอยู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแถวบริเวณจังหวัดชนบุรีระยองรวมไปถึงฉะเชิงเทรานะครับ
มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ได้ในพื้นที่กรุงเทพได้ในบางส่วนนะครับ
คาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปช่วงบ่ายจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นจะมีการเคลื่อนตัวนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับ
ก่อนที่จะมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครทางตอนล่าง
คำนวณต่อไปนะครับกลุ่มฝนไปอยู่แถวบริเวณปราจีนบุรีนะครับ

ก่อนที่ช่วงดึกนะครับมีลุ้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
เหนือนั้นอาจจะยังคงต้องระวังหน่อยในพรุ่งนี้เช้า
นี่คือตอนล่างนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้น
เน้นตกบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ
วัดประจวบคีรีขันธ์อาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ ตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงเย็นก่อนที่จะหายไปนะครับนี่คือฝนที่คงจะต้องเตรียมรับมือกัน อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตั้งแต่นี้ไปคงจะต้องจับตาสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าจะเริ่มเกิดการแปรปรวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผลลงมา

แต่ก่อนที่จะเย็นลงนั้นจะสังเกตว่าอุณหภูมิจะค่อยไต่ระดับสูงขึ้น
เสาร์อาทิตย์นี้มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
สังเกตว่าวันนี้ครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต

สูงสุดจะอยู่เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียตเท่านั้นครับ

อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หกถึงสิบ องศาเซลเซียต
ดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะฮะ
หลายคนยังคงรอว่าอยากสัมผัสอากาศเย็นซะหน่อยนะครับ